แถมยังมีภาพน่ารักมากเมื่อลูกชายวัยขวบเศษทำบุญสังขทานแล้วก็เดินไปกรวดน้ำด้วยตัวเอง

เดี๋ยวไปฟังคุณแพทย์ให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
คือแพทย์ชอบอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจำแล้วเขาจำแบบดีอะ
คือเขาไปถึงคือไม่ดื้อเลยถือสังขทานเองขอถวายพระท่านเองแล้วก็รู้ว่าพอพอจบปุ๊บ
จะต้องเอาที่กรวดน้ำมากรวดน้ำเองชื่นใจนะ
นี่ไงเด็กมันคือเขาเรียกว่ามีพัฒนาการเห็นคุณ แม่ทำอะไร ทำสิ่ง ดีๆก็ ทำตาม ใช่ กำลังเรียน รู้
แม่ไหว้พระก็ชอบทำตามแบบนี้น่ารักแล้วก็มีคลิปน่ารักให้เราได้ติดตาม

ถูกต้องก็รอติดตามกันไปนะคะ